เชื่อว่าเมื่อวานนี้นะคะทั้งเฟซบุ๊กทั้งไลน์ในกรุ๊ปแชททุกคน
ต้องมีหัวข้อนี้ในการพูดคุยกัน เธอเจ้าชายองค์นี้หล่อจังเลย
รัชทายาทลำดับที่ สี่ ของบรูไนนะคะ เจ้าชายอับดูมาทีน
โอ้โหหลายคนมากที่เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเจ้าชาย
เพราะว่าไปเจอบทสัมภาษณ์ที่พระองค์เนี่ยให้สัมภาษณ์พิเศษกับนิตยสาร
เล่มหนึ่งเอาไว้สาวนี่กรี๊ดกันเรียกว่าโลกโซเชียลแตกจริง
เพราะว่าดูสิรูปโฉมงดงามทรงพระหล่อมากจริงนะคะ
นี่คือเจ้าชายอับดูมาทีนรัชทายาทลำดับที่สี่แห่งราชวงศ์บรูไน
ที่ตอนนี้เป็นที่พูดถึงมากเลยจริง
เป็นบทสัมภาษณ์พิเศษของพระองค์ระหว่างที่เสด็จเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโปโล
ซึ่งก็คือจัดขึ้นที่ไทยเมื่อปีที่แล้วขออภัยเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ

เจ้าชายหนุ่มองค์นี้เนี่ยมีพระชนมายุเพียงแค่ยี่สิบสี่ชันศาเท่านั้น
เป็นพระราชโอรสลำดับที่สิบจากทั้งหมดสิบสองพระองค์
ของสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซานาวโบเกียกับมาเรียมอับดูอาซิส
อดีตพระชายาคนที่สองในสุลต่านแห่งบรูไนค่ะ
พระองค์ทรงเข้าร่วมหลักสูตรกองทัพบกของโรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์ส
ที่ประเทศอังกฤษเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า
และทรงสำเร็จหลักสูตรในปีถัดมา
ซึ่งในพิธีสำเร็จการศึกษาครั้งนี้เนี่ยนะคะ พระบิดาก็ได้เสด็จพระราชดำเนินเข้าร่วมด้วย

องค์มีความสนพระไทยในกีฬาหลากหลายชนิดเลย
เคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแบตมินตัน
แต่ที่สำคัญทรงโปรดปรานการเล่นกีฬาโปโลกับสมาชิกราชวงศ์
ก่อนที่จะเสด็จมาแข่งขันกีฬาชนิดนี้เป็นครั้งแรกที่เมืองไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนพระราชกรณียกิจในฐานะเจ้าชายของบรูไนก็ทรงปฏิบัติไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ
ปลายปีที่แล้วได้เสด็จเข้าร่วมการประชุมผู้นำเครือจักรภพที่ประเทศมอลต้าร่วมกับประเทศสมาชิกด้วย
ชอบเล่นกีฬานะคะก็ดูแลรูปร่างอย่างดี
ก็มีบางคอมเมนต์นะที่ก็คอมเมนต์แบบว่า เหมือนจะคอมเมนต์แซวๆแต่ก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
สำคัญพระองค์บอกว่าพระองค์ชอบทานลาบสาวไทยตอนนี้ฝึกปลือฝีมือการทำลาบกันเต็มที่เลยทีเดียว